กระเจี๊ยบสดเนี่ยนะผมคนหนึ่งชอบทานกับน้ำพริกนี่ดีมากเลย อร่อยมาก
ไม่ใช่ฮิตเฉพาะในไทยต่างประเทศเขาก็ฮิตเหมือนกันอย่างญี่ปุ่น
แล้วเนี่ยมันสร้างรายได้ดีเพราะว่าคนสิงห์บุรีเขามีเทคนิคในการปลูกกระเจี๊ยบแล้วส่งขายญี่ปุ่น
ถามคนนี้ฮะหนุ่มใหญ่วัยสี่สิบห้าคุณสุภกฤษแกมทัพทิม
ใช้พื้นที่นะสี่ไร่ข้างบ้านนี่แหละ
อยู่ตรงนี้ที่ตำบลหัวไผ่อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี
เขาเนรมิตเลยนะเป็นพื้นที่ปลูกกระเจี๊ยบเขียวส่งจำหน่ายไปยังญี่ปุ่น
สร้างรายได้นะสี่หมื่นบาทต่อเดือน

คุณสุภกิจเล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไงบ้างครับ
เขาบอกว่าเคยทำงานเป็นลูกจ้างอยู่ที่กรุงเทพย้ายมาที่บ้านที่สิงห์บุรี

ก็จะได้มีเวลาดูแลคุณพ่อคุณแม่เนาะ
กำลังดูการเพาะกล้าเลย
ลงไปทีละเมล็ดทีละเมล็ดเรียกได้ว่าใส่ใจทุกขั้นตอน
การจะปลูกพืชเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากการดูแลในตอนที่เป็นต้นกล้านี่แหละ

เนี่ยฮะพอเริ่มจะโตขึ้นมาเป็นต้นกล้าแบบนี้เนี่ยนะครับ
เขาก็จะเอาไปลงพื้นที่ในการปลูก
เขาบอกว่าการปลูกกระเจี๊ยบเขียวสายพันธุ์ที่ประเทศที่ญี่ปุ่นต้องการเนี่ยนะฮะ
มันขายได้ดีแล้วเขาแบ่งพื้นที่นี่คุณดูการแบ่งพื้นที่เขา
เขาแบ่งพื้นที่ในการปลูกด้วยนะครับ
แล้วเขาใช้การปลูกแบบระบบน้ำหยดในร่องแปลงต่าง
ตอนแรกลงทุนไป สองพันห้าร้อย ผมบอกเลยว่ามันคุ้มมาก

วิธีการปลูกแกทำอย่างนี้ปลูกเป็นรุ่นในแต่ละแปลง

ก็คือแบ่งแปลงเป็นแต่ละรุ่นทั้งหมดสี่รุ่น
พื้นที่ในรุ่นละสองงานนี่แบ่งอย่างนี้
รุ่นจะให้ผลผลิตประมาณสักสองเดือนก็ใช้เวลาไง
แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นก็มีเวลาไล่เลี่ยกัน
จะได้เก็บขายได้ในแต่ละเดือนแต่ละเดือนหรือแต่ละสัปดาห์นะครับ
คุณผู้ชมครับกระเจี๊ยบรุ่นที่เริ่มออกเนี่ยเขาก็เก็บขาย
ขณะที่รุ่นที่เตรียมจะออกต่อไปเขาก็ดูแลประคบประงม
แล้วก็เตรียมขายต่อในสัปดาห์สัปดาห์ต่อไปนั่นเองนะครับ
เขาบอกว่ากระเจี๊ยบเขียวเนี่ยส่งขายได้ทุกวัน
เมื่อเขามีการวางแผนในแต่ละแปลงแต่ละรุ่นนะครับ
คุณดูเขา นี่ โอ้ น่ากินดูสดมากเลยนะคะ
ไปต้มนะ ไปย่างไหมโอ้โหมันได้หมดเลยนะ
แล้วเก็บขายได้ทุกวันขายกิโลกรัมละยี่สิบสามบาท
ก็มีรายได้ สี่ร้อยถึงหกร้อย บาทต่อวัน
จากนี้ยังมีรายได้จากการปลูกแตงกวาปลูกดอกไม้ฝรั่งเสริมอีก
ทำให้เขามีรายได้รวมแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
บาทต่อเดือน ก็ถือว่าดีแล้วนะถือว่าไม่ธรรมดากับพื้นที่ประมาณนี้
อยู่ข้างบ้านนะฮะเขาบอกว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เหมือนเป็นรายได้เสริม
หรือทำไปทำมาเฮ้ยมันกลายเป็นรายได้หลักไปแล้ว

ทำเป็นเล่นกระเจี๊ยบมันอาจจะดูเป็นแบบว่าเป็นผักแต่ว่าง่ายใช่ไหม
แต่ทำเป็นเล่นคุณทำดีขายไปต่างประเทศมันยิ่งสร้างรายได้ดี
แล้วทุกวันนี้เขาเอากระเจี๊ยบมาแปรรูปเอามาอบเป็นผักอบกรอบ

ทานเล่นอร่อยแล้วแบบคือสามารถส่งขายได้ทั่วโลกจริง

นะขยายพื้นที่นิดนึงนะคะ